สายบุญเชิญทางนี้ค่ะจะพาไปพุทธอุทยานที่พยาวกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดด้วย
อยู่ในอำเภอดอกคำใต้ค่ะ เป็นวัดพระธาตุจอมศรีในตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพะเยานะคะ เขามีการจัดสร้างพุทธอุทยานค่ะ ประดิษฐานพระพุทธรูปจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ ให้พุทธศาสนิก ครับ
โดยพระครูสุนทรวุฒิคุณเจ้าอาวาสวัดพระธาตุจอมศีลบอกว่า
ที่สร้างพุทธอุทยานขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
แล้วก็ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมพักผ่อนหย่อนใจแก่พุทธศาสนิกชนด้วย
โดยพุทธอุทยานแห่งนี้เนี่ยนะคะ นอกจากจะมีพระพุทธรูปหนึ่งร้อยแปดองค์ในหลายปางที่แตกต่างกันออกไปแล้วเนี่ย
ยังมีส่วนที่เป็นนรกภูมิด้วย มีเปรต มีกระทะทองแดง แล้วก็มีเรื่องราวทางพุทธศาสนาค่ะ
พิพิธภัณฑ์ที่จะรวบรวมประวัติศาสตร์ของพื้นที่ให้ได้ชมกันด้วยนี่เปรต นี่กระทะทองแดง
ก็ให้คนที่ไปเนี่ยเรียนรู้ว่าคุณทำอะไรทำไม่ดีแล้วคุณจะเป็นยังไง

ตอนลงนรกไปเป็นเปรตเป็นอะไรไปแบบ
ว่าหลายคนชอบหมายถึงว่าเพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไงว่า

คุณพ่อคุณแม่จะต้องโดนลงโทษแบบนี้
แต่ปากเท่ารูเข็มเป็นเปรต
ซึ่งเขาบอกว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะที่พุทธอุทยานแห่งนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดพะเยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ครับ